กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามว่าที่สามีแห่งชาติคนใหม่กันหน่อยดีกว่า
เห็นบางคนเขาบอกว่าชื่อในวงการตอนนี้เรียกกันติดปากเลยนะคะว่าเป็นบอสวสินค่ะ
คือเขาเนี่ยเล่นเรื่องเมีย สองพันสิบแปด กำลังโด่งดังเลยทีเดียวนะคะกับน้องฟิล์มธนพัฒน์นั่นเอง
ล่าสุดเขามาเยือนไทยรัฐนั่นเองมาที่หนังสือพิมพ์ของเรานะคะเป็นวันที่สามของการคัดแยกไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด แล้วคุณ
ซึ่งโอ้โหประชาชนคนไทยร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ของไทยรัฐกันเยอะเลยทีเดียวนะ
และนี่แหละหนุ่มฮอตคนนี้ก็มาเรียกเสียงกรี๊ดพร้อมกับให้กำลังใจน้องผู้ที่มาคัดแยกปรายศนียบัตรกันด้วยค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหนุ่มฟิล์มก็เปิดใจถึงเรื่องที่ได้ฉายาสามีแห่งชาติบอกว่าเขาเองปลื้มมากนะคะ
ถือว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยเกินคาดแบบสุดค่ะ
แล้วตอนนี้นะจะบอกเลยว่าจะนัดเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยไม่ได้นะจ๊
เพราะว่าคิวงานเริ่มแน่นแล้วแทบจะไม่มีเวลาได้พักด้วย
แต่ฟิล์มบอกเลยว่าได้กำลังใจดีจากแฟนคลับ
ส่วนกำลังใจจากสาวคนสนิทตอนนี้
บอกเลยว่าไม่มีคนคุยจริงจังหรอก
เพราะว่ากลัวจะไม่มีเวลาให้เขานะคะ
บริหารเวลาดีจ้าสุดหล่อ
ไม่คิดว่าเราจะเป็นที่รู้จักภายในช่วงเวลาอันสั้นขนาดนี้

ใจจากแฟนๆทางบ้านจากน้องๆเนี่ยแหละฮะ ตัวจริงมันมีบ้างไหมเอ่ย ไม่มีขนาด

เดียวกันหรือรุ่นน้องก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นคนที่อายุมากกว่า รู้สึกว่าเขามีประสบการณ์แล้วมันมีอะไรบางอย่างที่มันน่าค้นหา โตพอไหมคะฟิล์ม แต่ปากนี้จมูกหน่อยดิฉันได้อยู่นี่ คือจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าสเปคฟิล์มเนี่ยจะต้องเป็นนางฟ้าระดับไหนนะ
เพราะว่าด้วยความว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นสจวดอาจจะชอบแบบสาวแบบอยู่บนฟ้าหรือเปล่า

อายุ สิบแปด เองแต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เขาได้ขโมยหัวใจของสาวไทยทั้งประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอติดตามผลงานของเขากันต่อไปนะคะ